เรื่องท้องทิพย์เนี่ยนะฮะก็คือมันเป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรี นะครับ อืม
เรื่องของเรื่องนี้ก็คือมีคุณพ่อคุณแม่คู่หนึ่งนะครับ
เมื่อวานนี้คุณพ่อเองเนี่ยก็บอกว่า ไปรับศพลูกมานะครับคนหนึ่ง
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยศพเนี่ยก็ถูกห่อผ้ามาแล้วก็เอาไปที่วัด
ปรากฏพอเปิดภาพมาปุ๊บไม่มีศพอยู่ในนั้น เด็กหายไปก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กหายไป
เรื่องมันถึงได้มีการเปิดเผยออกมานะครับ คือสรุปแล้วเนี่ยนะฮะก็คือกลายเป็นว่า
พ่อแม่คู่นี้คือคนหนึ่งเนี่ยชื่อคุณนัทเป็นพ่อคุณเตยเนี่ยเป็นแม่ทั้งคู่เนี่ย

เด็กชายนะฮะ หัวใจเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหยุดหายใจไป
หมอพยายามช่วยแล้วสุดท้ายเสียชีวิตส่วนเด็กหญิงยังแข็งแรงดีอยู่ นี่นะฮะคือเธอได้รับคำตอบ อืม
แบบนี้ก็เลยมีการนัดแนะแล้วเธอก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลบางประม้าอีกสามวัน
หลังจากนั้นเธอกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วตัวเธอเองเนี่ยก็บอกว่าไปปั๊มนมนะฮะ
เตรียมเสื้อพ่งเสื้อผ้าไว้ต้อนรับลูกอีกคนนึงหลังจากนั้นคือพอได้รับแจ้งว่าตัวเองเนี่ย
ลูกอีกคนนึงเสียฝ่ายชายเนี่ย ก็เลย เดินทางไปรับศพลูกที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
พอไปถึงเสร็จปุ๊บเธอเองก็เดินขึ้นไปที่ชั้นสามเพราะเขาบอกว่านางพยาบาลโทรตามให้ขึ้นไปที่ชั้นสาม
ที่ห้องหน้าห้องกุมารเวศ แกก็เดินขึ้นไปนะฮะคุณแม่เนี่ยก็เดินขึ้นไปเสร็จปุ๊บ
แกก็บอกว่ามีพยาบาลเนี่ยนะฮะเอาเด็กเนี่ยมาให้แล้วเธอก็บอกเธอเอาผ้าผ้าผ้าเหมือนกับเป็นผ้าผ้าขนหนูอะ
เอาไปหลายผืนแล้วก็ส่งให้พยาบาลบอกไปเอาลูกเอาลูกออกมาปรากฏเขาก็บอกพยาบาลเนี่ยก็เอาลูกออกมาให้แล้วก็พันตัวลูกออกมาแล้วบอกว่าไม่ต้องเปิดนะ
เออเดี๋ยวถ้าเปิดเดี๋ยวจะติดเชื้อเอาไปแล้วก็ไปเผาเลย คุณแม่เนี่ยก็เลยเอากลับมากับคุณพ่อนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไปที่วัดก็ไปเปิดอย่างนี้ก็ไปเจออืม
ไม่ เจอศพ พ่อก็เลย ไม่เจอศพ พ่อก็เลยไลฟ์เกิดขึ้นเนี่ยเป็นประเด็นเกิดขึ้นถูกไหมครับ ทีเนี้ยไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันกลายเป็นว่าทางโรงพยาบาลเขาก็ออกมาพูดเลยบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ อืม
แล้วมันเป็นยังไง จริงแล้วโรงพยาบาลบางปะมาเนี่ยนะครับเขายืนยันว่าเขาเองไม่เคยได้รับเคสนี้มาเลย
อืม มันไม่ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยเด็กสองคนนี้ไม่เคยถูกส่งมาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเลย ไม่มีตู้องตู้อบไม่เคยเอามาเข้าเลยทั้งนั้น แม่ก็งงว่าอ้าวมันเกิดอะไรขึ้น เออสังคมก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันที่ผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพที่คุณแม่เนี่ยไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช วันที่ไปรับศพน้ออ้าว อืม อืม อืม ง นะฮะเมื่อกี้นี่เป็นรถกระบะคันที่วงไว้คือรถกระบะที่เขาขับ

การเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับในฝั่งของคุณหมอเองเนี่ยผมก็ได้มีการประสานไปนะครับทางโรงพยาบาลที่ เจ้าพระยายมราชท่านก็บอกเดี๋ยววันนี้ท่านแถลงข่าวท่านก็แถลงข่าวแล้วเดี๋ยวดูฟังแถลงข่าวนิดนึงอะมีไหม ลองดูนี่ ลองดู ในที่แถลงข่าววันนี้
ครับก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มี เอ่อถึง
ระบบการดูแลผู้ป่วย ระบบการรับส่งต่อของโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช และเครือข่ายในจังหวัดสุพรรณบุรี ป่วยนอกโรงพยาบาลบางปะมาครับด้วยเรื่องว่าประวัติก็คือสองสัปดาห์ก่อน
ไม่ได้เกี่ยวกับการมีลูกเลย อืม ก็เนี่ยนะฮะก็คือเป็นเป็นเป็นทางโรงพยาบาล
ยาบาลหนึ่งเป็นคนกลางเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวคุณแม่ไม่ได้เกี่ยวข้องโรงพยาบาลนี้
มาเพื่อยืนยันข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย อาจารย์ก็มานั่งพูด
สุดท้ายผมก็เลยขอความร่วมมือกับคุณพ่อคุณแม่ว่า
ผมขอพาทั้งคู่ไปตรวจเลยได้ไหม

ไปตรวจแล้วมีการคลอดลูกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
คือมันสามารถพิสูจน์ได้ มันสามารถดูได้
วันนี้ผมก็เลยพาคุณพ่อคุณแม่คู่นี้
ไปที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
นะครับก็คือเพื่อที่ไปตรวจสอบในแผนกสูตินรีเวชโดยอาจารย์อานนท์เป็นคนดู
ปรากฏว่าผลของการที่ไปตรวจเขาก็ตรวจประมาณ สองสาม อย่าง
อย่างแรกเลยเนี่ยนะฮะคือเขาดูที่ปากมดลูก
ปากมดลูกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการคลอดลูกออกมานะ
แล้วคือคลอดออกมาเนี่ยคือสันนิษฐานได้สองอย่าง
คือหนึ่งถ้าเด็กตัวเล็กคลอดออกมาเนี่ยนะฮะก็คือ
อาจจะไม่ต้องไปคลิปหรือว่าตัดไอ้ตรงแถวฝีเย็บ
เพื่อที่จะขยายปากมดลูกเพื่อเอาเด็กออกมา
ถ้าเกิดว่าโอเคไม่ได้ผ่าแต่เด็กเนี่ยหลุดออกมา
ด้วยความที่เด็กก็โลกว่าปากมดลูกเนี่ยต้องมีร่องรอย
ก็ถามกันนะฮะต่อหน้าเลยว่า ตอนที่คลอดลูกคุณหมอเขาขลิบไหม
ผู้หญิงบอกขลิบก็คือมีการตัดเนื้อผ่าตรงตรงปากมดลูกออกไปเพื่อขยายเพื่อขยายให้กว้าง
คุณได้เอาเด็กออกมาแต่พอไปดูเนี่ย มันไม่มีร่องรอยของการผ่า
มันไม่มีร่องรอยของการเย็บนึกออกไหมฮะ
เขาก็บอกว่าสิบวันแล้วอะโอเคตรงนั้นวางไว้
เขาก็ไปดูเรื่องในของมดลูก ในมดลูกเนี่ยถ้าเกิดผู้หญิงที่คลอดลูกนะฮะ
คือผู้ชมนึกออกไหมครับว่าสมมุติอันนี้เป็นมดลูกมดลูกแบนอยู่อย่างนี้นะ
ถ้าเกิดว่ามีเด็กอยู่ข้างในท้องเนี่ยมดลูกเนี่ยพอมดลูกเนี่ยมันจะก็ขยายออก
นี้แล้วข้างในก็จะเป็นเด็กอยู่ ถูกป่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่เอาเด็กออกไป อืม อืม
ปุ๊บเนี่ยไอ้โพงมดลูกอันเนี้ยในช่วงสิบวันหรือเดือนนึงเนี่ย
มันยังไม่ฟีบอย่างนี้หรอก สิบวันมันยังไม่ฟีบกลับอย่างนี้นะ
มันก็จะอยู่อย่างเงี้แหละเพราะมันเหมือนกับมันถูกขยายออกมาอย่างนี้อยู่แล้ว
พอคุณหมอไปตรวจอัลตราซาวน์แล้วก็เช็คดูหมดแล้วเนี่ยนะฮะปรากฏว่า
มดลูกอะอยู่อย่างนี้ เหมือนปกติเหมือนผู้หญิงทั่วๆไป เหมือนปกติ

ผมก็โอเคยินดีก็เดี๋ยวลองไปตรวจดูอีกทีแล้วกัน

อีกสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งซึ่งมันสำคัญมาก
คือเธอเองเนี่ยเอาน้ำนมมาให้ดู

ผู้หญิงที่ตั้งคันมีลูกเนี่ยก็จะมีน้ำนม

ผมก็เลยบอกงั้นขอตรวจเลือดดูฮอร์โมนเลย

เพราะคนท้องฮอร์โมนจะไม่ปกติอยู่แล้ว
ก็คือฮอร์โมนที่มันอยู่ในร่างกายของของ
ผู้หญิงที่เวลาที่แบบว่าเขาตั้งคันขึ้นมาถ้าเกิดว่าคนฟังดีดีนะ
ผู้หญิงที่ไม่ได้ตั้งคันนะครับโปรเรคตินเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ
สิบไปถึงยี่สิบอะอ่าต่ำกว่าสิบไปถึงยี่สิบห้า
คือต่ำกว่ายี่สิบห้าลงมาไม่มีจากการจะเกินสูงขึ้นไป
แต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงนะครับที่ตั้งครรภ์อยู่ โปรเล็กตินเนี่ย สองร้อยขึ้น
มันจะค่อยค่อยขึ้นไปเรื่อยตามสัปดาห์ เรื่อย สองร้อยขึ้น อ่า
ถ้าท้องเนี่ยประมาณสองร้อยขึ้นถ้าผู้หญิงที่คลอดลูกไปแล้ว
เจ็ดวันโปรเล็กตินเนี่ยจะลดลงมาเหลือหนึ่งร้อย อ่า
สามเดือนลดลงมาอีกอ่าลดมาสามเดือนไม่ลด
เหลืออยู่หนึ่งร้อย นะครับแต่ว่าน้องคนนี้ ไปตรวจเนี่ยปรากฏว่า ค่ะ
มีอยู่แค่สิบ โอ้ยก็ไม่ท้องแล้วล่ะเธอ
เข้าใจป่ะ คือทุกอย่างมันถูก น้องท้องทิพย์หรือเปล่า
มันถูกมันถูกพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์

คืออันนี้เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปบอกว่าน้องเขาโกหกหรืออะไรไง

ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีความจำเป็นหรือมีเรื่องอะไรที่เขาต้องพูดแบบนี้
บอกได้ลูกแฝดด้วยชายคนหญิงคนด้วย

ผมก็ยังบอกเลยว่าเนี่ยน้องมันเป็นแบบนี้นะ
คือคืออะโอเค
ผู้หญิงที่ผู้หญิงที่ไม่ได้ท้องนะไม่ได้ท้องนะต้องบอกว่าไม่ได้ท้อง

ถูกไหมมีน้ำนมเนี่ยแต่ว่าไปเช็คเนี่ย

ถ้าไม่ได้ท้องแต่มีนมเนี่ยนะมีน้ำนมเนี่ยโปรเลคตินขึ้น
แต่อันนี้มันไม่มันไม่ขึ้นไงมันมีแค่สิบ
ถ้าคลอดลูกมาแล้วเจ็ดวันเนี่ยโปรแลคตินต้องมีค่าอยู่ที่หนึ่งร้อย
ใช่ฮอร์โมนเนี่ยเห็นชัดมากเพราะว่าเพื่อน

เรื่องท้องไม่ท้องเนี่ยค่ะคือเพื่อนเขาก็จะแบบค่อยค่อยบอกเหมือนกัน
เวลาพอเริ่มท้องฮอร์โมนก็จะค่อยขยับ
แต่เขาก็พยายามดูว่าตัวเองฮอร์โมนขึ้นไหม
ถ้าฮอร์โมนขึ้นแสดงว่าฉันจะท้องอะไรอย่างนี้

ก็ก็เนี่ยแหละก็คือก็คือ
คือตอนนี้บอกตรงว่าเราก็ไม่รู้สาเหตุในสิ่งที่น้องกำลังบอก
แต่เธอก็ยืนยันผมก็ถามย้ำแล้วย้ำอีกว่า
ตอนนี้ผลเป็นแบบนี้จะทำยังไง
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปตรวจใหม่อีกที่หนึ่ง
ผมก็ถามแล้วถ้าไปตรวจใหม่ที่แล้วผลเป็นแบบนี้

เขาไปบอกโรงพยาบาลเรื่องลูกเรื่องเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือพอเขารับศพมาเขามีการร้องเรียนอะไรกับทางโรงพยาบาลไหม

งงโรงพยาบาลก็งงบอกว่าท้องยัง
รียกร้องอันนี้ ไม่มีประวัติการฝากครรภ์ไม่มีอะไรเลยผมก็ถามว่าแล้วสมุดเล่มสีชมพูอยู่ที่ไหน เออสมุดฝากครรภ์อยู่ไหนเขาก็บอก สมุดฝากครรภ์
ว่าโรงพยาบาลยึดเอาไว้ โรงพยาบาลบอกเขาไม่เคยยึดเพราะมันไม่มี
ฟังไปฟังมานะถ้าหลักทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้อะไรนะ
น้องท้องทิพย์ ท้องทิพย์อยู่แล้ว ท้องทิพย์อาจจะพอ

เราท้องแล้วก่อนหน้านั้นก่อนเก้าเดือน

ผมก็ยังสงสัยแล้วไอ้น้ำนมนั้นมาจากไหน

น้องคนนี้เอานมเนี่ยไปฝากใส่ตู้เย็นเธอไว้

ผมก็ไม่รู้อันนี้เป็นเรื่องที่ตอบไม่ได้
แต่จะมีนมหรือไม่มีนมเนี่ย
คือทุกอย่างมันถูกตรวจสอบโดยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์
คือถ้ามีน้ำนมมากขนาดนั้นโปรเล็กตินมันต้องสูงอยู่แล้ว
ถ้าสมมุติคุณมีน้ำนมถึงขนาดเก็บฟีดอะ
ออกจากตู้เย็นอะเมฉันเห็นพวกคน

ก็คือเอาง่ายคุณสัมภาษณ์ไปไปตรวจแล้ว
คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์คือมันไม่ได้มีลูกอะ
ถูกต้องป่ะอันนี้คือแบบว่าพูดภาษาตรงคือ

ก็ ทำเพื่ออะไรอะ นั่นน่ะสิ แต่คำถามคือเออใช่ทำเพื่ออะไรก่อน
แล้วที่สำคัญเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะฮะ

คือเธอบอกว่าเธอคลอดที่ไหนพี่จำได้ไหม
โรงพยาบาลบางปลาม้าอ่า
ปรากฏบางปะม้าเขาออกมายืนยันว่าไงรู้ป่ะ อืม
โรงพยาบาลเขาไม่ได้ทำคลอดมานานมากแล้ว

เพราะว่าหมอหมอเริ่มมีเรื่องโควิด

สู่สุขติที่คุณไปอยู่บ่อยๆมดดำ เวลาคุณ อีหนุ่มอีผี อย่าแว้งอ่านข่าวให้มันดีๆเล่า มันต้องอยู่ชั้นหนึ่ง แต่อยู่ดีๆแต่ไปขึ้นไปรับศพอยู่ชั้นสามซึ่ง ค่ะ
ว่าเมียตัวเองไม่ได้โกหก อะแล้วสามีก็ต้อง แล้วไปเขาไปแจ้งความด้วย
ผัวก็ต้องรู้สิว่าเมียท้องไม่ท้อง เออเก้าเดือนก่อนหน้าจ้ะแม่
เขาก็ไปด้วยกันนะ ไม่ยังไงท้องแฝดมันก็ต้องใหญ่ถูกต้องไหมท้อง
ไม่รู้ไม่เคยมีมดลูกเว้ยท้องยังไงก็คือท้องแฝดยังไง
ต้องใหญ่กว่าท้องเดียวถูกต้องปะล่ะ คือท้องเดียวมันก็ต้อง
เห็นอยู่แล้วล่ะพี่เก้าเดือนอะเนาะ ไม่แต่เก้าเดือนผัวยังไม่รู้
หรือเขารู้กันไงก็ไม่รู้อีก แล้วแบบอู้ ก็ มันมีอีกอย่าง
หนึ่งนะถ้าจะทำกันให้สุดแบบขอโทษสุดตีนเลยนะต้องเอา
มันก็คงไม่ต้องไปถึงขั้นนั้น
จบไหมล่ะ จบไปเถอะแล้วหาให้เขาหาเหตุผลกันเองเถอะเออ จริงๆ
จริงมันมันไม่รู้จะตอบยังไงอะ